ส่วนครอบครัวนี้ค่ะก็รอกันอยู่ค่ะ
สำหรับพ่อแม่ลูกสี่คนที่หายตัวไป

คุณผู้ชมทั้งสี่คนนี้นะคะที่หายตัวไป

รวมสี่คนหายไปจากบ้านพัก
ทะเบียนสุโขทัยแล้วก็มีการสืบหากัน
จนพบเบาะแส ว่านางสาวนรมนคนเป็นแม่ขายรถกระบะให้ในหน้า
ค้ารถยนต์มือสองนัดรับกันที่พิศนุโลกเมื่อเจ็ดเมษายน
แล้วรถคันนั้นก็ขายทอดต่อไปอีกสามทอดด้วยกัน
สุดท้ายไปพบอยู่ที่เต็นต์รถมือสองที่จังหวัดอุดรธานี
ในหน้าคนแรกให้ข้อมูลว่าวันนัดรับนางสาวนรมนเนี่ย

คันที่นายนิรุธขับมารับหลังจากที่ขายรถกระบะเนี่ย

แล้วสังเกตว่าที่บ้านของในล้วนพ่อของนายนิรุธ

กไก่ททสามสามเจ็ดกรุงเทพมหานครจอดอยู่
ซึ่งก็คาดว่าอาจจะเป็นรถคันเดียว
กับที่นายนิรุธขับไปรับนางสาวนรมนหลังจากที่เอารถกระบะไปขาย
คันนี้ใช่หรือไม่แล้วทั้งสี่คนก็หายตัวไป
ที่บอกว่าคาดว่าเพราะว่าในหน้าที่เห็นรถ
บอกว่ารถเก่งคันที่มารับก็คือสีบรอน
แต่คันที่จอดอยู่คือสีขาวนะคะ
ขณะที่ลูกสาวคนโตบอกว่ารถเก่งคันนี้

หลังจากที่เธอสอบเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยได้
เอกสารครอบครองรถเป็นชื่อของเธอ

ก็ตอนที่กลับมาจากเชียงใหม่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน
อาเป็นคนเอารถมาให้ในช่วงสงกราน
ตรงกับที่มีรายงานว่านายนิรุธและนางสาวนรมน
ขับรถไปหาญาติที่ชนบุรี

มาส่งให้ลูกสาวที่บ้านที่สุโขทัย

คือพอมาถึงตอนนี้เนี่ยน้องอุ้ยคือลูกสาวคนโตเนี่ย

อยากให้กลับมาไม่ได้ต้องการรถ
ยังติดต่อพ่อแม่ไม่ได้ค่ะตอนนี้ค่ะ

แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามีรถคันนี้อยู่
ไม่รู้ว่าเป็นชื่อหนูด้วยซ้ำค่ะ แต่ว่าอืม

คือเรื่องนี้ถ้าไปดูในทางคดี

วันนี้ได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์บอกว่า
ผู้สูญหายล่าสุดติดต่อกับญาติพี่น้องมาแล้วนะคะ
บอกว่าปลอดภัยดีแต่ไม่ได้บอกว่าไปอยู่ที่ไหน
ส่วนข้อสงสัยว่าทำไมเขาต้องหลบหนี
ข้อมูลที่ได้มาก็คือว่า เป็นปัญหาหนี้สินกว่าสิบล้านบาท
อาจจะทำให้ไม่อยากเจอเจ้าหนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะส่วนทางการกู้หนี้ยืมสิน

คาดว่าผู้เสียหายน่าจะ รอดูสถานการณ์ก่อน

แล้วก็อยากจะฝากถึงทั้งสองคนว่าทุกคนมีปัญหาขอให้มาคุยกัน
แล้วก็มาแก้ปัญหาน่าจะดีกว่า
นี่แหละค่ะล่าสุดตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุโขทัย
เขาไปตรวจสอบการเดินทางเข้าออกราชอาณาจักร

พบว่าทั้งสี่คนเดินทางออกนอกประเทศไป
ยังไม่ยืนยันประเทศปลายทางนะคะ
นี่คือเบาะแสล่าสุดที่เจอนะคะ
ทั้งสี่คนนี้ที่เรากำลังตามหากันอยู่

ก็ยังไม่ใช่ว่าเป็นการหลบหนี
แต่จะเป็นการไปพักผ่อนหรือไม่ยังไงยังไม่ได้สรุป
เพราะว่าการไปในครั้งนี้มันเป็นการไปเป็นเป็นคณะค่ะ นี่นะคะ ครับ
นี่คือเบาะแสล่าสุดที่ได้มาในตอนนี้ค่ะ